คุณผู้ชมพาไปดูที่นี่ประเทศไทย
รถไฟต้องหยุดให้รถเล็กไปก่อน
ปกติเวลาที่เราจะขับรถข้ามรางรถไฟเนี่ย

เพื่อฟังสัญญาณดูเครื่องกั้น

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
ว่ามีรถเก๋งไปจอดขวางอยู่ที่รางรถไฟ
จนทำให้รถไฟเองต้องชะลอให้รถเก๋งผ่านไปก่อน
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมทางด้านการรถไฟแห่งประเทศไทย

เข้าใจแหละว่าสภาพการจราจรในกรุงเทพมันตีติดซะเหลือเกิน
เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปของคลิปนี้ก่อนค่ะคุณผู้ชม
ผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยถ้าที่ฉันอ่านไม่ผิดก็คือ
ทักวิทย์ ทิพย์ทองนะคะเผยแพร่คลิปวิดีโอพร้อมกับข้อความ
ระบุไว้แบบนี้ยอมขนาดรถไฟยังต้องหยุดให้
แล้วภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะคือรถไฟทั้งขบวนเนี่ย
เขากำลังวิ่งมาบนรางใช่ไหมเนี่ยดูสิต้องหยุดชะลอ
เพราะว่ารถบนถนนเนี่ยมันติดเหลือเกินทั้งรถยนต์เอ่ย
รถมอเตอร์ไซค์เอ่ยจอดคลาอยู่กลางรางแบบนี้ค่ะ
แล้วบางคนก็เร่งรีบขับขี่ข้ามทางรถไฟ
ไม่ได้สนใจเครื่องกั้นอะไรเลยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเดินรถ
การรถไฟแห่งประเทศไทย อย่างผอ.ถากูล อินทรชมก็บอกนะคะ
บอกว่าปัญหาการจราจรติดขัดเนี่ยมันส่งผลกระทบในภาพรวมของกรุงเทพมหานครนะ
รวมทั้งในจุดตัดเสมอระดับทางรถไฟรถยนต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยในหลายจุดเลยค่ะ
อย่างเช่นไอ้ที่เห็นในคลิปเนี่ยมันเป็นจุดบริเวณถนนรัชดาพิเศษ
อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟแอร์พอร์ตเรลลิงก์มักกะสันไงคะ
ตรงนี้มันเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ขบวนรถไฟล่าช้า
แล้วการรถไฟแห่งประเทศไทยเองก็ขอความร่วมมือค่ะ
ให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนทุกคนเลยปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด
คือพอขับมาแล้วเห็นป้ายสัญลักษณ์ว่าข้างหน้าคือทางรถไฟเนี่ย
อยากให้หยุดรถ ให้เว้นไว้เว้นไว้ตรงนี้หน่อยนะฮะ
ใช่เว้นระยะทางสักห้าเมตรหยุดก่อนที่จะข้าม
โดยที่ไม่หยุดไม่คร่อมไม่จอดตรงทางรถไฟพอดี
อันนี้มันเป็นไปตามพรบจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หกสิบสาม นะคะ
ในทางเดินรถตอนใดที่มีทางรถไฟผ่านไม่ว่าจะมีเครื่องหมายระวังรถไฟหรือไม่
ถ้าทางรถไฟนั้นไม่มีสัญญาณระวังรถไฟหรือว่าสิ่งปิดกั้น
ผู้ขับขี่ก็จะต้องลดความเร็วของรถลงแล้วก็อยู่หยุดรถให้ห่างจากทางรถไฟ
ระยะไม่น้อยกว่าห้าเมตรเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วเนี่ย
ก็ค่อยขับขี่ผ่านไปนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการกำชับพนักงาน ครับ
ให้กั้นถนนใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติงานด้วย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอันตรายต่างด้วยนะคะ
หลายคนนี้มีนิสัยอย่างนี้ฮะพอได้ยินเสียงตึ้งตึ้งตึ้ง
ซึ่งรู้แล้วว่ารถไฟกำลังจะมานะครับแล้วก็เครื่องกั้นกำลังจะลง
แต่หลายคนบอกว่าขออีกคันหนึ่งขออีกคันหนึ่ง